เมื่อวานนี้ไทยรัฐทีวีนะคะได้นำเสนอขบวนการล่าช้างป่า
เพื่อที่จะนำมาสวมตัวรูปภัณฑ์เนี่ยนะคะล่าสุดวันนี้พบข้อมูลที่น่าสนใจค่ะ
ปรากฏว่าข้าราชการของรัฐเนี่ยแหละค่ะไปมีส่วนรู้เห็นในเรื่องของการแก้ไขข้อมูล
บนตัวรูปภัณฑ์โดยเฉพาะเรื่องของการแก้ไขชื่ออายุ
แล้วก็ความยาวของงาช้างติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานของคุณ
สรอัตรวิรังศรีอรุณค่ะ
ถ้าคนของรัฐยังมีส่วนเกี่ยวข้องในการเอื้ออำนวยประโยชน์อย่างนี้ คนหนึ่งช้างก็หมด
อันนี้ก็คือช่องทางทุจริตใช้อำนาจโดยไม่ชอบ

เป็นหนึ่งในวิธีการที่ขบวนการลักลอบล่าช้างป่า

เพื่อให้ข้อมูลตรงตามลักษณะของช้างให้มากที่สุด
จากการติดตามลงพื้นที่ตรวจสอบปางช้าง
ในจังหวัดประจวบคีริขันธ์และจังหวัดราชบุรี
ร่วมกับเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษพญาเสือ

การแก้ไขข้อมูลบนตัวรูปภัณฑ์

ห้า หรือสำเนาตั๋วรูปพรรณไปแก้ไขชื่อช้าง

เจ้าหน้าที่จะสามารถจับพิรุษได้ชัดเจน

แต่เรามาดูตรงนี้ว่าลายมือเนี่ยมันมีความชัดเจนว่านี่คือลายลายมือที่เขาเขียนนะครับ กับชื่อสมหญิงเนี่ยมัน
คนละกับลายมือ เพราะฉะนั้น มันไม่ต้องไปดูเลยมากแค่แค่สายตาเราเองเราก็สามารถจับผิดได้แล้วว่า ตัว
อันนี้คือเป็นสำเนาแล้วมีการลบชื่อตัวจริงออกแล้วมีการเขียนชื่อ

ขบวนการล่าช้างป่ายังใช้วิธีการ

เพื่อขอให้แก้ไขรายละเอียดของช้างลงไปบนตัวรูปภัณฑ์
โดยเฉพาะการแก้ไขความยาวของงา

จากนั้นนายทะเบียนจะเซ็นกำกับบริเวณที่มีการแก้ไข
โดยที่เจ้าของช้างไม่จำเป็นต้องนำช้างตัวจริงไปให้นายทะเบียนตรวจสอบ
โดยปัจจุบันที่เห็นชัดเจนที่สุดคือการระบุอายุ
ซึ่งส่วนใหญ่ไม่ตรงกับอายุจริงของช้าง

เมื่อปีพุทธศักราช

ว่าปีนั้นถ้าเราไปเนี่ย

ปีที่เก้าเพราะฉะนั้นตอนเราต้องบวกแปด

แปด เพราะฉะนั้นช้างตัวนี้อายุแปดต้องอายุสิบหกปี

แต่เราไปดูช้างจริงๆเนี่ยมันใช่ไหมล่ะ
จากข้อมูลการสืบสวนเชิงลึกของเจ้าหน้าที่การข่าวพบว่า
พื้นที่ที่กลุ่มขบวนการล่าช้างป่า

ส่วนใหญ่จะอยู่ในพื้นที่ภาคกลาง

โดยเฉพาะจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี
ประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดสุรินทร์เป็นต้น
จากนี้เจ้าหน้าที่จะติดตามขยายผลตรวจสอบ
หากพบว่ามีข้าราชการคนใดรู้เห็น
จะดำเนินการตามหลักกฎหมายให้ถึงที่สุด
สรอาทรวิหลังศรีอรุณ ข่าวแถวรัฐทีวี รายงาน